แต่พี่พึ่งเขาแนะนำว่าถ้าอยากทานแบบฟินๆถ่ายรูปสวยๆแนะนำให้สั่งแบบแห้งเหมือนกับที่เฮียน็อตของเรากำลังจะทานอยู่เนี่ยแหละค่
เอาละครับพร้อมมาชิมนะครับกับบะหมี่ชาโคนะครับเนี่ยฮะ สีดำทมิฬเลย
ถามถึงที่มาที่ไปของบะหมี่กันหน่อยแล้วกันนะใครเป็นต้นคิดเนี่ยว่าจะเอาผงชาโคมาทำบะหมี่

เขาไปไปไปที่ญี่ปุ่นมาบังเอิญเห็นเขาทำบะหมี่แล้วก็มีสีทำมาจากปลาหมึกอะค่ะ สีดำมันมีความรู้สึกว่าเออน่าจะทำเป็นผงชาโคทำได้ อ่าฮะ
ก็เลยเอามาเอามาทำที่บ้านบ้างอะไรอย่างนี้ ก็เลยมาลองทำเลย
มันคิดค้นนานไหมวิธีการกว่าจะได้เส้นดำขนาดเนี้ย ก็ก็นานเหมือนกันค่ะกว่าจะ ลงตัวตรงจุดที่ว่ามันพอดีกับเส้น อ่า
แล้วก็ถ้าใส่เยอะเกินใส่น้อยเกินมันก็ไม่พอดีเขาก็ทดลองมาเยอะค่ะทิ้งไปเยอะเหมือนกัน
กว่าจะได้แบบนี้ก็ใช้เวลาเหมือนกันแล้วช่วงแรกที่มาขายนี่ลูกค้าว่ายังไงบ้าง
บะหมี่เส้นดำ เขากล้าทานกันไหม ค่ะ ก็ครั้งแรกเลย ก็มีคนกล้าทานนะคะ
เพราะว่าช่วงนั้นชาโคกำลัง รู้จักค่ะใช่ใช่รู้จัก อ๋อกำลัง
เขารู้จักผงชาโคนมากขึ้นนะคะครับพอคนรู้จักผงชาโคกันแล้ว ก็เลยกล้าที่จะรับประทาน มากขึ้นนะครับผมค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
เอาล่ะชิมดีกว่านะ
ก็เหมือนเส้นบะหมี่ทั่วไปเลย มีความเหนียวนุ่มเหมือนกันเลยนะครับผม ค่ะใช่
หมูนุ่มมากเลยเนอะค่ะแล้วก็มีรสชาติของเครื่องหมักต่างต่างค่ะ
ซับเข้าไปในเนื้อหมูได้อย่างดีลูกชิ้นก็ดีเหนียวนุ่มนะฮะ
แล้วก็มีความหอมของเนื้อหมูด้วยแล้วก็เครื่องที่ใส่เข้าไปอืม
หมูลูกชิ้นที่นี่ไม่ผสมแป้ง ไม่มีแป้งเลยนะเนื้อหมูล้วนล้วนเลย

รู้สึกไงบ้างกับความช่างสังเกตของลูกนะที่มองเห็นสิ่งที่สามารถนำมาพัฒนาต่อยอดบะหมี่ของ
ดีใจที่เขารู้จักพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วก็เอามาค้าขายตรงจุดนี้ได้ค่ะ
ทั่วประเทศเลยเหรอ ค่ะก็เด็กเด็กเขาก็ลงเฟสลงอะไร
พวกนี้ค่ะแล้วก็ก็มีสั่งตามเฟสตามตามก็สั่งทั่วประเทศค่ะ

ทางใต้ก็ไปทางสุราชทางอุบลอุดรอะไรแบบนี้ค่ะ

สิบนะสำหรับใครที่มาที่กาญจนบุรี
อยากจะมาลองต้นตำรับบะหมี่ชาโคแท้เนี่ย

ข้างหลังอยู่ติดกับหน่วยมาเลเรียนะคะ

เปิดแปดโมงเช้าแล้วก็เก็บ ปิดบ่ายสาม

เปิดทุกวันปิดแบบนานนานปิดสักครั้งอะไร

เอาละครับใครแวะมาแถวอำเภอท่าม่วงนะฮะ
ลองมาทานบะหมี่ชาโคแบบต้นตำรับได้นะครับ

ความถ่ายรูปสวยเนี่ยยกให้เต็มร้อย
แต่ถ้าความหิวเข้าครอบงำจะให้สตาร์ทรถแล้ว
มากาญจนบุรีณบัดนาวคงไส้แห้งค่ะ

เชฟฟางและเฮียน็อตกันดีกว่า

จะมีเมนูอะไรมาฝากแฟนๆรายการกันบ้างนะ

สวัสดีครับเชฟฟางครับ

พบกับช่วงปรุงเส้นเป็นเรื่องเหมือนเดิมครับ
วันนี้เราก็มีเมนูเส้นที่อร่อย
แล้วก็ทำง่ายมาฝากเหมือนเดิม พี่น็อตผมได้ยินมาว่าพี่ชอบกินอาหารไทยแบบรสจัดจ้านใช่ไหม นะวันนี้ครับผมมีเมนูชื่อว่าหมี่กรอบทรงเครื่องสูตร ใช่แล้วครับผม ใช่
ราณมาฝากครับพี่น็อต โอ้ยแหมแค่ฟังชื่อนี่น้ำลายก็ไหลแล้วนะครับ

วันนี้นะครับผมจะทำการทอดเส้นหมี่นะครับ
ซึ่งมีเทคนิคในการทอดเล็กน้อยนะครับ

จุ่มน้ำสักหน่อยให้หมาดนะครับผม

อย่างนั้นเนี่ยพอลงน้ำมันร้อนแล้วมันก็จะระเบิดออกมาเลย

ไปพี่ได้เลยครับ

เพื่อเพิ่มความนวลเนียนให้ไข่ของเรา
เคนี่เลยครับนมข้นจืดคาเนชั่น
เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปไปแผ่บนกระทะนะครับ

ให้มันเป็นเส้นขนาดที่เราต้องการครับ

เราจะทำให้หอมแดงมันสลดก่อน

เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะใส่กระเทียมดองเนี่ยครับ

แล้วก็มีน้ำตาลปี๊บนะครับ

ผมก็จะแนะนำวิธีที่จะเพิ่มความอร่อยที่สะดวกแล้วก็ง่ายมากพี่
ซึ่งเป็นวัตถุดิบสำคัญประจำครัวของเราครับ

สามารถใช้แทนกะทิหรือครีมก็ได้นะครับ
แล้วก็ยังปรุงอาหารได้หลากหลายด้วยนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นไทยอิตาเลียนก็อร่อยล้ำไม่ซ้ำใครเลยล่ะครับ

ที่แค่เปิดฝาก็ใช้งานได้แล้วครับ
เรียกว่าใช้ง่ายสะดวกสบายแถมใส่
ทำให้รสชาติอาหารกลมกล่อมแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับผม

อร่อยมากนะมีรสชาติหวานอมเปรี้ยว

ตัวน้ำที่เกาะกับเส้นนี้ครับมีสัมผัสที่นวลเนียน

เมนูนี้เนี่ยประทับใจผมมากเลยครับเชฟครับ
คุณครับพี่น็อต แล้วสัปดาห์หน้านะครับผมมีเมนูกุ้งแม่น้ำกับพาสต้ามาฝากพี่ ขอบคุณครับผม
รับรองได้ครับว่าง่ายแล้วก็อร่อยเหมือนเดิมแน่นอนครับต้องคอยติดตามชมครับ